แต่ว่าคราวนี้นี่นะผ้าไหมหายไป
พ่อค้าแม่ค้าผ้าไหมในงานวิจิตแพรวาราชนีแห่งไหมที่กาลสิน
เขาก็ขึ้นชื่อเขาก็ถูกเหมือนกันถูกขโมยผ้าใหม่ไป
ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ช่วยจับหญิงสาวคนหนึ่งให้กับตำรวจได้ด้วยนะคะ
หลังจากที่ขโมยผ้าไหมไปมูลค่ากว่าสองหมื่นบาททีเดียว
ผ้าไหมกาลสินนี่สวยด้วยนะ สวยมากเลยแล้วก็ขึ้นชื่อด้วย
นางกุญญาดาพันกลางอายุสี่สิบหกปีนี่แหละค่ะ
ถูกนางกฤษณาแก้วเกมทองอายุสี่สิบหกปีแม่ค้าขายผ้าไหม
ในงานวิจิตแพรวาราชนีแห่งใหม่ที่จังหวัดกาลสิน
และเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าจับตัวเอาไว้ได้
หลังจากที่ขโมยผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอหางกระรอก
ซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองจากจังหวัดชายภูมิรวมห้าผืน
มูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน บาททีเดียวค่ะ
โดยนางกุญญาดาก็ทำทีเหมือนไปเลือกซื้อผ้าไหม
แล้วก็อาศัยจังหวะทีเผลอของเจ้าของร้าน
ม้วนผ้าไหมเก็บเอาไว้แล้วก็พยายามหลบหนีไป
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ช่วยกันจับตัวส่งตำรวจได้นะคะ
แล้วจากการสอบสวนนั้นผู้ต้องหาก็ยอมรับว่า
มีการวางแผนทำเป็นกระบวนการและทำมาแล้วหลายครั้งด้วย
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะว่า
ในงานผ้าไหมที่ขอนแก่นก็เคยเกิดเหตุขโมยผ้าไหมมา
มูลค่านับแสนบาทนะคะเคยเกิดมาแล้วแล้วก็สงสัยว่าคนร้าย
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก็เป็นได้ จับได้ละหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องสืบหาต่อไปผู้ร่วมขบวนการ